คณะอนุกรรมการนวัตกรรมสื่อ
ภายใต้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
สร้างความเข้าใจในการสร้างสรรค์นวัตกรรมสื่อ
โดยองค์ประกอบหลัก สี่ ประการ
เจตนาของหนังเรื่องนี้ครับก็คือ
อยากจะชวนนักคิดทั้งหลายนะครับ มาสำรวจความคิดของตัวเองคร
ว่าสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยมันมันเป็นสื่อที่ดีหรือยัง
เอาไว้ถามตัวเองเวลาที่เราคิดงานว่า

ดังนั้นเนี่ยในฐานะที่ตัวเองก็เป็นเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนทำสื่อเหมือนกัน

งั้นงั้นเราแสดงวิธีคิดให้ดูดีกว่า
มันเหมือนแบบมันไม่ใช่เพื่อที่จะมาสอนวิธีคิด
แต่ว่ามันเป็นการสำรวจความคิดของเรามากกว่า
ผมเชื่อว่าถ้านักคิดนักสร้างสรรค์ทุกคนเนี่ย
มีดัชนีตรงนี้ไว้ในใจทดไว้ในใจ

มันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ครับ